บอกเลยว่าตอนนี้คุณเชอรี่ต้องชิดซ้ายนะจ๊ะ
เราเจอนางแบบที่ยาวสูงเพลียวระหงอีกหนึ่งคนแล้ว

เดี๋ยวไปดูกันแฟชั่นเต็ตนี้ของสาวใบเตยอาสยามนะคะ
ไม่รู้ว่าใช้มุมกล้องมุมไหนแหละ
แต่บอกได้คำเดียวว่าเพลียวมากยาวมากจริงจ้า

นี่คนสูง๑๙๐ป่ะเนี่ย
สูงเธอไม่ถึง๑๙๐หรอก
คือจริงฉันเคยเจอตัวจริงน้องใบเตยเนี่ยตัวเล็กกว่าคุณใบตองอีก

น้องประมาณ๑หกสิบนิดมั้ง

มันเป็นเทคนิคการถ่ายภาพ

ก็เทคนิคไงเดี๋ยวฉันถ่ายให้
เดี๋ยวไปถามใบเตยว่าใครถ่ายให้ดีกว่า
ถ่ายต้องนอนอยู่กับพื้นป่ะ
ใบเตยไงจะใครล่ะคะจำได้ไหมลุคนี้

นี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะจ๊ะว่าไปทำอะไรมา

นำแบบขนาดนี้ต้องยกความดีความชอบ

บอกเลยว่านักร้องสาวร่างเล็กคนนี้เนี่ย
เพลียวละหงขายาวขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะจ๊ะ

การยืดขงยืดขาโดยใช้แอปอะไรยังไงนะ

ซูมแล้วซูมอีกคือซูมดูรูปน้องว่ามีตรงไหนเบี้ยว
ตรงไหนเอียงหรือเปล่าก็เป็นธรรมดา
ใบเตยจะถูกจับผิดเยอะเรื่องของการใช้แอปพลิเคชัน ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูว่ารองเท้าที่เธอใส่กับรองเท้าที่ฉันใส่วันนี้อันไหนสูงกว่ากัน
สูงซะจนต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าตกลงมาจะเคล็ดไหมเนี่ยสูงมากนะ
รองเท้านี่คาดว่าน่าจะประมาณเจ็ดนิ้วให้เดานะ
คือแต่ปกติเนี่ยน้องใบเตยเขาเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่
เรียวขาน้องค่อนข้างยาวอยู่แล้ว
ใช่แล้วบางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าอย่างดิฉันนี้ตัวยาวขาสั้น

อย่างที่พี่อ๋อมบอกพี่อ๋อมก็ช่วงขายาว
เขาบอกว่าเขาเนี่ยหน้าอกแล้วก็ตูดเลยขาเลยก้นเลยอย่างนี้

แล้วนอกจากเรือนร่างที่สะดุดตาของเธอเนี่ยนะคะ
การแต่งหน้าทำผมวิกผมรวมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผม

ชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมกันมากเลยทีเดียวว่า

คือเธอไปเที่ยวแล้วเธอจ้างช่างภาพไปถ่ายเล่น
ต้องขึ้นมาอยู่ตรงนั้นแหละค่ะอยู่ตรงนั้นแหละ อันนี้รองเท้าอย่างนี้ประมาณกี่นิ้วคะคุณใบตองหกนิ้วแล้วเท่าที่คุณสังเกตของน้องใบเตยเนี่ยสักประมาณกี่นิ้ว โอ้โห ถามหน่อยถามแทนผู้หญิงดิฉันไม่ได้ใส่รองเท้าส้นสูงขนาดคุณ ใบตองนะอ่าเดี๋ยวฉันอยากรู้ก่อนว่าเวลาเราอยู่บนส้นสูงขนาด หกเจ็ด นิ้วเนี่ย มันส่งผลอะไรไหม ค่ะ อันนี้หกนิ้วแล้วมั้ง ดิฉันว่าน่ามีเจ็ดอะ โอ้น่าจะ ค่ะ ก็คุณสูงไง อืม ถ้าอยู่นานๆอะมัน ก็อาจจะทำให้มีผลกระทบเรื่องของหลังปวดหลัง บ้างปวดขา บ้างอะไรอย่างเงี้ยวิธีการก็ คือออกกำลังกาย ปวด หลังปวด ขา เออ